มาดูกันต่อนะคะกับลูกสาวบ้านนี้ค่ะ

น้องปารินจอมแก่นค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบตอนนี้นะคะปิดเทอมแล้ว

ดังนั้นเธอก็จะมีคอนเทนต์อยู่กับคุณแม่
แบบน่ารักน่าชังเยอะมากจริงค่ะ

เธอชอบออกสเต็ป

ท่าเต้นก็ยังแบบว่าแนวโป้งชึ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ

สวยรักงามของน้องปารินเขาก็เริ่มมีแล้วนะคะ

คะมีถุงเครื่องสำอางเป็นของตัวเองด้วย

แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะคะ

เดี๋ยวดูเนี่ยค่ะเปิดออกมาปุ๊บ

ทาหน้าผากไปเลยลูกนะคะ
จะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ย หน้าไปไหนนะ

แต่งหน้าไปชมผู้ชาย

อันนี้เสียงคุ้นใช่เสียงของน้องเมย่าหลานพ่อเท่งป่ะ

ซึ่งอย่างที่บอกไปต้นฉบับของคลิปนี้ก็คือน้องเตย่าปังไม่ไหว
หลานสาวของพี่เท่งเนี่ยค่ะคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาทำเอาไว้นะคะเป็นเสียงจริง
ตัวจริงแสดงแต่งหน้าก็จริงเลอะจริงด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะว่า original version มันเป็นแบบไหน

เขาไปจองกันตรงไหนพี่แจ๊คไอ้ผู้ชายเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวพี่แต่งหน้านะแต่งหน้าก่อน
จะไปจองผู้ชาย

เนี่ยต้องฝึกเรียนการแสดงกับน้องเมย่านะ

ค่ะน่ารักดีทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ
พูดถึงเด็กก็นึกถึงเด็กอีกหลายบ้าน
ตอนเด็กเชื่อว่าทุกคนมีความฝันหมดแหละ
อยากจะแปลงร่างได้อยากจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ
อย่างบ้านนี้ลูกเขาบอกเลยว่าอยากจะแปลงร่างให้ได้เหมือนกันนะฮะ
แม่กระแตสุภักษรค่ะมีลูกสาวแล้วค่ะน่ารัก
เดี๋ยวนี่ชุดอยู่บ้านเหรอเดี๋ยว
กับลูกชายคุณดูสิคนไหนเป็นน้องเจ้าขาคนไหนเป็นใครเนี่ย
หาไม่เจอแล้วเนี่ยนะคะทั้งเจ้าขาเจ้าคุณเลยค่ะ
น่ารักกลมเกลียวไม่น้อยบ้านนี้
คือความที่น้องเจ้าคุณนี้นะคะเขาชอบสไปเดอร์แมน
คุณพ่อก็ตามใจ อย่าบอกนะว่านี่คุณพ่อ
สไปเดอร์แมนตัวโตสุดคุณพ่อเขา
แต่งตัวเป็นไอ้แมงมุมค่ะจัดเต็มไปพร้อมกับลูกชาย
เท่านี้ค่ะพี่สาวน้องเจ้าขาก็เลยขอแจมด้วย
ก็เลยกลายเป็นภาพแก๊งสไปเดอร์แมนตัวพ่อและลูก
ดูสิคะอีรุงตุงนังกันอยู่ในบ้านปล่อยใยกันอยู่
โทษนะคะไม่ใช่มีคุณกะแตด้วยแม่ไม่มีไหม ไม่มี

สำหรับน้องไทก้ากับพ่อเพชรจ้านั่นเองค่ะ
ใช่นะคะบ้านนี้นะคะเขาก็ช่างเอาอกเอาใจลูกชายนะคะ

ก็จัดแต่งกันเต็มที่เลยคุณผู้ชม

ปล่อยใยแมงมุมนะคะลีลาคุณพ่อไม่เบาจริงค่ะ
และนอกจากสไปเดอร์แมนค่ะเขาก็มีอีกนะคุณผู้ชม
นี่อีกหนึ่งคาแรคเตอร์เอามาให้หมดมาเวลเลยจ้ะ
นั่นก็คือนี่กัปตันเมคา

ก็กัปตันอเมริกาคนนี้มีความสามารถพิเศษอะไรรู้ไหมค

ไปดูเลยค่ะ อาการ
แล้วเราอะ เราอะพ่อเราอะอาการหนักเราอะ
เทียมเริ่มเหลืองเอาขึ้นนะครับ นี่เอาไปพักน้ำมันไว้ก่อน
ต้องซื้อใบไหนบ้าง ต้องซื้ออันไหนบ้าง
ไป เต็มที่
ว่าไงนะซื้อใบไหนบ้างนะ
แต่เอาเป็นว่าน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะปิดท้ายกันที่บ้านนี้แหละค่ะ
แม่ฮารุพ่อกายค่ะกับสามยอดกุมารดูสิคะแปลงร่างเป็นตัวอะไรเอ่ย
น้องคีรินน้องไนร่าและน้องเอเดนค่ะเรียกได้ว่าความแก่นเซียวของลูกบ้านนี้บอกเลยว่า
ต้องยกนิ้วให้จริงนะโดยเฉพาะลูกชายค่ะน้องคิรินน้องเอเดนเนี่ย
ชื่นชอบมากอยากจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คือเด็กผู้ชายอะเนาะ
เขาก็ชอบเล่นกันแบบนี้แหละค่ะขอแบ่งกล้ามโชว์หน่อยนะ
ส่วนอีกคนเนี่ยขอพิสูจน์ความแกร่งยกน้ำหนักมือเดียวโชว์ไปเลยเป็นไง
เออทำไมง่ายจังคุณดูสิ
ยังเด็กอยู่เลยพี่แจ๊คโอ้ยรีบเฉลยกำลังจะชมว่า
เบาเกินไปไงเธอ ถูกต้องทั้งหมดนี่คืออุปกรณ์คือโฟม
เออนะคะพี่คิรินเขาชอบอยากจะโชว์พละกำลังเหมือนคุณพ่อไง
แล้วก็คือมีความหัวสินวาดลวดลายกันไปบนชุดบนตัวด้วยนะ

ได้ซื้อชุดมาเอาสีทาเอาเลย
ลูกตอนอาบน้ำยังไงอะเนี่ย

นะคะดีนะพี่แจ๊กกะลีนไม่ไปอยู่ด้วยนะคะจะแต่งเป็นอะไรรู้ไหมคะ

นาตาชาโรมานอฟฉันเป็นแบล็ควีโดฉันชอบมาก

มีหลายตัวนะมันน่ารัก